ครับแม่ค้าบอกว่าขายไปแล้ว

นางไพมณีพลราชมอายุห้าสิบเจ็ดปี
เธอเข้าแจ้งความที่สพเมืองสกลนครครับ

บอกเธอจองซื้อไว้แต่คนขายบอกว่าขายไปแล้ว
กุมภาพันธ์ครับเธอไปรำบวงสวงที่
วัดพระธาตุนารายเจงเวงนะฮะ

บังเอิญนะครับไปเจอคนขายลอตเตอรี่ที่
ซื้อขายกันเป็นประจำก็เห็นไอ้เลขนี้มีอยู่สองใบ

มันมีไอ้ห้าสามแปดที่เธออยากได้ก็เลยตกลงซื้อขายกัน
จองเอาไว้ก่อนเธอบอกว่าเออไม่ได้กระเป๋าตังค์มา
ขอเขียนชื่อไว้ด้านหลังลอตเตอรี่ทั้งสองฉบับด้วย
เอาเขียนชื่อนะนะฮะแต่หลังจากนั้นมาครับ
ก็เลยเปิดดูผลรางวัลมันน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนี่

นะครับนางไพมณีเนี่ยบอกด้วยว่า

เอาความจริงก็คือความจริงมาพูดกัน
เออเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูนะว่าเรื่องนี้จริงหรือโอละพ่อนะครับ